ขโมยขโจรไปแล้วใช่ไหมคราวนี้ค่ะ ต้องจ้องจอหน่อยละ มาส่องดูกันหน่อยค่ะ คือมันมีเหตุของการคลอดลูกฉุกเฉิน ทั้งคลอดในห้องพัก คลอดในห้องน้ำที่ตลาดขายผ้า เดี๋ยวไปไล่เรียงทีละที่กันเลยคุณผู้ชม แล้วเด็กที่เกิดมาเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปดูที่แรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชม อันนี้นี่เป็นความค่ะชุลมุนที่

สื้อผ้าอยู่ จู่ๆคนร้องตะโกน เอ้ยมาดูหน่อย มีคนคลอดลูกในห้องน้ำ จุดตรงนี้ค่ะที่ตลาดโบเบ อยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานี ทีนี้คนก็กรูเข้าไปดูเลย เห็นแม่เนี่ยนั่งอยู่บนโถส้วมเลยนะคะ แล้วน้องเนี่ยคลอดออกมาแล้ว ก็ต้องช่วยกันประคองไว้ น้องเนี่ยแข็งแรงดี ตอนที่ออกมานะเหมือนน้องยิ้มด้วยอะคุณทุกคน
คนก็ดีใจไงเพราะว่าแม่และลูกเนี่ยปลอดภัยแล้วพอนำตัวน้องออกมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาชาวบ้านเขาก็เฮกันอะคือเขาก็เอาเลขเวลาคลอดใช่ไหมช่วงเวลาประมาณกี่โมงรวมถึงพออุ้มน้องไปที่รถเนี่ยรถคันนี้ เขาก็เลยไปส่องดูเอ๊ะอยากรู้ทะเบียนรถเนี่ยทะเบียนอะไรเผื่อจะได้ไปซื้อรางวัลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยวจะออกวันที่ สามสิบ นี้แล้วเอาเราเอามาบอกคุณผู้ชมด้วย ทะเบียนรถมีค่ะ คันนี้เนี่ยนะคะ หกแปดเก้าเจ็ด ส่วนอีกคันนึงเนี่ยหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าคุณผู้ชมอย่าเพิ่งคิดว่าเด็กคลอดมา มีใช่ไหม ค่ะ
นานแล้วนะ เนี่ยคือ ร้านที่เขาขายพวกอุปกรณ์เสื้อผ้าเด็กอะเขา เอามาให้น้องใส่ทันทีเลยไง อืม เออ อ๋อ โอ้ยน่ารักมากเลยอะแล้วแต่เดี๋ยวเก้าเจ็ดออกไปแล้วนะ
ไม่เป็นไร มันออกออกรางวัลเลขท้าย

คุณผู้ชมคะมาดูต่อค่ะที่ชนบุรีค่ะ
กู้ภัยก็ไปช่วยเหลือหญิงสาวกัมพูชา

ท้องสองเหมือนกันนะคะคือมีอาการน้ำเดิน

อยู่ที่ห้องพักที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลหนองขามที่ศรีราชา

แล้วพอคลอดออกมาเป็นผู้ชายค่ะ
ไปถึงจุดที่เกิดเหตุก็เจอผู้หญิงคนนี้เนี่ย

แล้วเลือดก็เต็มพื้นในห้องพักนะคะ

แล้วก็รอจนรถฉุกเฉินรถกู้ชีพเนี่ย
มารับแล้วก็นำตัวทั้งแม่แล้วก็ลูกชาย

แสดงความยินดีกับทั้งสองครอบครัวด้วยนะคะ
ได้โซ่ทองคล้องใจต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ